มาดก็น่าลุ้น หุ่นก็เจ๋งแจ๋ว
เชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิ
ให้คุณมือแปรขูดมะพร้าวนิด
บีบกะทิเมื่อใดจะได้มัน
ก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตา
ห่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่น
เกิดมาเป็นชายถ้าบ่อายกัน
อีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดง
ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ
กระแซะกระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิ
ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ
กระแซะกระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิ
ก็เป็นเพลงที่เรียกว่าฟังเมื่อไหร่ก็ไม่มีเบื่อจริง
นะครับต้องขอยกย่องทั้งบรมครูที่เป็นคนแต่งเพลงนะครับเป็น
ครูรบบุรีรัฐนะครับแล้วก็นักร้องราชินี
ลูกทุ่งคนเดียวของเมืองไทยคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ที่ได้สร้างเพลงนี้เอาไว้

การตลอดไปเลยนะครับ

เกิดยุคนั้นซะหน่อยทำไมถึงเอาเพลงนี้มาเป็นเพลงเก่ง ก็เห็นพี่เป๊กกี้เป็นพิธี
ก่อนก็คิดว่าพี่เป๊กกี้เกิดในยุคนั้นนะคะ นั่น อย่า อย่าใช้

นั้นเลย ดาว

เขาแล้วมีความสุข คือมันออกมาด้วยด้วย

ของตัวน้องเขาเองน้องเขาเป็นคนที่
ขอบคุณคุณแม่แน็ตเลยนะน้องก็เป็นคนมองโลกในแง่ดี

ความเศร้าเลยนะคะเนี่ยดาวเนี่ยอยู่ใน

กระตันยูมีความคิด

คนรุ่นใหม่ ไม่เหนื่อยเหรอแบบโอ๊ยทำไมต้องมา

มาต่อยมวยเจ็บเนื้อเจ็บตัวไม่มี

ของดาวเลยหรือ มันก็มีค่ะมันมันก็อยู่ในความ
อยู่เลยค่ะ เพราะว่าอายุ สิบ

กระแซะเข้ามาสิ
ได้เราต้องทำเพื่อแม่ประมาณนี้ต้องสู้

กับเพื่อนแบบ เพื่อนมีชวนไปบ้างไหม มี
ค่ะ พอกำลังจะเอ้ยเอ้ยไปปุ๊บหน้าแม่ลอยมาแล้วฟ้าบแล้วตอบเพื่อนว่าไง เอาไว้
เตื้อหน้าก็ไปค่ะ เอาไว้เตื้อหน้าค่อยไป วัยนี้
เลยวัยสิบหกมันก็ต้องนะไปอยู่
ตามห้างนั่งกินไอติมมีในสิ่ง

กับให้แม่ค่ะ

กว่าองศาค่ะ อำเภออะไรอำเภออะไรเนี่ย อำเภอสันปะตอง
แล้วหนาวตลอดไหม หนาวตลอดค่ะยิ่งตอน
ใกล้ใกล้แจ้งอะ ใกล้สว่างค่ะ ตอนเช้ามืด
คือทางภาคเหนือเนี่ยน้ำ

ทำได้วันนี้ดาวเยี่ยมแล้วมันจะเยี่ยม

ตรงนี้ครับนะคะเพลงที่สามนะครับเพลงนี้

นะครับผู้แข่งขันของเราใช้สิท

นั่นก็คือร้องเพลงเก่งของตัวเอง

ดาวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และสำหรับเพลงนี้เพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท
ดาวร้อง

เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น

ผมก็ตกใจเหมือนกันนะฮะ
เพลงนี้ก็คือกระแสเข้ามาซิของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์

อะมาดูซิตรงไหน
ให้คนมือแปรขูดมะพร้าวเนี่ย
บีบกะทิเมื่อใด

นะครับเป็นคนละคำกัน
ถือว่าร้องผิดคำเดียวเท่านั้นเอง

โอเค จิตอย่าเพิ่งตก

เหตุการณ์นี้สามารถเกิดขึ้นได้
เพราะว่านี่คือเกมการแข่งขัน

แต่การผิดหวังในครั้งนี้ไม่ได้แย่

เราได้พูดคุยกับแม่เรา
เราได้มาแสดงให้ทุกคนเห็นว่า
เราคือลูกที่มีความกระตันยูสูง
เป็นเด็กที่ควรจะเป็นในยุคนี้
แล้วเรามาเราก็ได้แสดงให้เห็นว่า
เรามีศักยภาพในด้านของการร้องเพลงด้วย
และนอกจากนั้นเราก็ยังต่อยมวยได้ด้วย

และนอกจากนั้นที่สำคัญเลยไม่ได้กลับบ้านมือเปล่า
ดาวยังมีเงินที่ดาวสะสมไว้

แต่เนื่องจากร้องผิดในเพลงที่สาม

น้องดาวก็รับเงินทุนไปสู้ชีวิต

แล้วตอนนี้ได้หมื่นหนึ่งถือว่าได้หรือเสีย

แล้วดาวจำได้ไหมตอนที่เราประกาศว่าหนึ่งหมื่นบาทที่
ดาวทำได้เพลงแรกดาวดีใจแค่ไหน?

ตอนนี้ก็เช่นกันนะครับนะ
ได้หนึ่งหมื่นบาทดาวมีอะไรจะพูดไหม
วันนี้น้องดาวก็ทำดีที่สุดแล้ว

แต่เงินหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทก็เป็นเงินที่มีค่าสำหรับน้องแนท
นั่นน่าจะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด
คุณแม่ล่ะคะ

ถือว่าวันนี้ลูกทำดีที่สุดแล้วค่ะ

วันนี้น้องดาวก็ทำให้เห็นถึง

ของผู้หญิงที่
จะอายุสิบหกปีซึ่งน่าจะอยู่ในวัยที่กำลังเบิกบาน
ใช้ชีวิตวัยรุ่นไปกับเพื่อน
ไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรมากมาย
แต่ก็น้องเขาเลือกที่จะมารับผิดชอบตรงนี้
รับผิดชอบไม่ใช่ใครเลยนะครับ
รับผิดชอบบุปการีของตัวเองนั่นก็คือแม่นั่นเอง
ทนเห็นแม่เจ็บทนเห็นแม่ปวดไม่ได้
ก็ขอให้ทำหน้าที่แบบนี้ตลอดไป
แรงจูงใจที่สำคัญที่สุดคือแม่ค่ะ
อยากให้แม่มีกินมีใช้เหมือนคนอื่นเนี่ยค่ะ
ไม่อยากเห็นน้ำตาแม่เวลาแบบหนูอยากกินอะไรอะ
แบบเห็นคนอื่นกินหนูก็อยากกินแล้วแบบ

รอก่อนได้ไหมตอนนี้แม่ยังไม่มีประมาณนี้
แม่คือเหมือนพระในบ้านเนอะ
ก็ไหว้แม่ก่อนที่จะขึ้นโชว์ค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่หนูค่ะ อืม
เราจะต่อยมวยไปอีกนานขนาดไหน?
ตอนนี้เรารักในการเป็นนักมวยไหม
ก็รักค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวค่ะ
ก็จะต่อยจนกว่าแม่จะสบายอะค่ะ
หาเงินมาให้แม่ไปรักษาหายจนสนิทนะคะ
คุณผู้ชมทุกท่านก็ได้เห็นความแข็งแกร่งการต่อสู้ของเด็กนะครับ
ทุกคนเราน่าจะได้กันหมดนะได้พลังได้กำลังใจ
คนที่ท้อแท้กับชีวิตมาเห็นตรงนี้แล้วก็คงจะมีแรงลุกขึ้นมานะครับ
ใครที่ยังไม่ได้สมัครเข้ามาก็รีบสมัครเข้ามานะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตรอช่วยคุณอยู่ครับ

เอาละครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับ

วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ร้องได้ให้ล้าน คำเดียว โอ้ ไม่งั้นเนี่ย

แฟนผมเป็นเนื้อร้ายในมดลูกอีก
มันก็รู้สึกใจเสียเป็นห่วง

ทำงานหนักส่งเสียลูกส่งเสียเมียค่ะ
ลูกคือลูกติดหนูมาค่ะ
เขาไม่ได้รังเกียจเขารักเหมือนลูกแท้ๆของเขาค่ะ
พ่อจะดูแลเลี้ยงดูให้ลูกได้เรียนสูงที่สุด
ไม่ต้องห่วงนะลูกนะรักพ่อไหมลูก